พาคุณผู้ชมไปดูการทำบุญใหญ่กันหน่อยนะคะ กู้ภัยฮุกสามสิบเอ็ดเนี่ย
เขาทำพิธีย้ายศพไร้ญาติหลังโกดังเก็บศพเนี่ยเต็มแล้ว
ก็จะย้ายจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งแล้วก็รอจัดพิธีชาปนกิจครั้งใหญ่
ในอีกสองปีข้างหน้าไปดูบรรยากาศนะคะ
คุณผู้ชมนี่เป็นบรรยากาศที่ทางมูลนิธิกู้ภัยนะคะพุทธธรรมสามสิบเอ็ด
หรือว่ากู้ภัยฮุกสามสิบเอ็ดนครราชสีมาแล้วก็สมาชิกอาสาสมัครกู้ชีพ
กู้ภัยแล้วก็ประชาชนร่วมพันคนค่ะเขามาทำพิธีย้ายร่างศพรายญาติ
โกดังเก็บศพของมูลนิธิคือตั้งอยู่ที่ถนนโยธา
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองนครราชศรีมาย้ายไปอีกจุดหนึ่งค่ะ
อีกจุดหนึ่งเนี่ยอยู่ที่สุสานโชคชัยอยู่ที่บ้านหนองปรึก
ในตำบลท่าเยี่ยมทุ่งอรุณหมู่สิบเก้าอำเภอโชคชัยนะคะ
เนื่องจากว่าโกดังเก็บศพแห่งนี้เนี่ยเก็บศพจนเต็มหมดแล้ว
เก็บศพไว้อยู่ทั้งหมดเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ศพ
ซึ่งในจำนวนศพดังกล่าวเนี่ยมีศพเด็กทารกถูกดองใส่ขวดโหล
จำนวนห้าโหลด้วยนะคะอ๋อก่อนทำพิธีย้ายร่างเนี่ย
มูลนิธิเขาเชิญม้าทรงมาประกอบพิธีคุยกีเปิดทางค่ะ
แล้วก็บอกกล่าวเพื่อขอเจ้าที่เจ้าทางก่อนเคลื่อนย้ายซึ่งผู้ที่เข้าร่วมพิธีนะคะ
ก็มีการแต่งกายด้วยชุดขาวร่วมประกอบพิธีอย่างตั้งใจ
เพราะถือว่าเป็นการทำบุญครั้งใหญ่นะคะทำบุญครั้งใหญ่
ซึ่งร่างผู้เสียชีวิตเหล่านี้นะคะส่วนใหญ่จะเป็นศพไร้ญาติที่ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต
ทางโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาก็ส่งร่างมาฝากเก็บเอาไว้ที่โกดังแห่งนี้ค่ะ
หลังจากนั้นมีการเคลื่อนค่ะทยอยเคลื่อนย้ายศพออกไป
ศพแรกที่เคลื่อนย้ายเนี่ยเป็นศพเด็กทารกเพศชาย อายุ สิบสาม วันนี่น่าจะเป็นศพที่อยู่ในขวดโหลนะคะ
เขาดองเอาไว้ใช่ไหม อ่าดองเอาไว้นะคะ
เป็นศพทารกเพศชาย สิบสาม วันนะคะ อายุเนี่ยแล้วก็มีบิดาคือนายจักรีบวชขุนทศอายุ ยี่สิบเก้า ปีมาร่วมในพิธีด้วย
พ่อของเด็กทารกที่เสียชีวิตเนี่ยเล่าค่ะว่าลูกชายคลอดก่อนกำหนดมีอายุครรภ์แค่เจ็ดเดือน
น้ำหนักเนี่ย หนึ่งพันสามร้อย กรัม ก็ต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์และพยาบาล
ครับ จนน้ำหนักเนี่ยนะคะขึ้นมาเป็น หนึ่งพันห้าร้อย กรัม
แต่ว่ามีอาการถ่ายเป็นเลือดเนื่องจากว่าลำไส้อักเสบก็ต้องผ่าตัดลำไส้ออกห้าเซนติเมตร
จากนั้นในสองวันลูกชายก็เสียชีวิต ญาติก็เลยนำร่างมาฝังเอาไว้ที่สุสาน
แล้วก็เนี่ยค่ะก่อนจะมาทำพิธีชาปนกิจครั้งใหญ่
พร้อมกับศพรายอื่นๆนะคะอีกอ่ากี่ปีนะสองปีข้างหน้านะคะ
ก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดี๋ยวจะมีพิธีชาปนกิจครั้งใหญ่กันอีกครั้งหนึ่ง
ก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่นะทำพิธีให้กับศพรายญาติต่างนะครับ